ในช่วงแรกนั้นคือของเราแมวของบัวขาว

ล่าสุดนั้นก็ยังไม่สามารถจับตัวได้ว่าใคร

เพื่อความสบายใจแล้วก็อย่าลืมนะครับ
การทำร้ายสัตว์ตอนนี้เนี่ยเขามีพรบในการคุ้มครองนะครับ

พอไปไปหงายท้องดูอีกทีเนี่ย

เหมือนกับโดนของมีคมก็น่าจะเป็นมีดนี่แหละครับ
หรือว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับเจ้าตัว

แต่บัวขาวเนี่ยไม่แน่ใจพอเห็นแบบนี้เนี่ยนะครับ
ก็สังเกตการดูก็พาไปหาหมอก่อนที่

วินิจฉัยว่าบาดแผลเนี่ย

บัวขาวก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความนะครับ
ดูแลเขาเราต้องให้เขาอยู่แล้วมีความอยู่กับเราแล้วเขาได้ใช้ชีวิตอย่างของเขา
เหมือนกับอยู่แล้วมีความ อยู่กับเราแล้วเหมือนกับเขาได้ใช้ชีวิตอย่างของเขาอะเหมือนกับเราได้ปกป้องเขาด้วยอย่าง
สิ่งที่เราทำไปก็คือกลัวแบบสัตว์ที่ที่เลี้ยงไว้นะครับ อย่างเช่นหมาตัวเล็กอะไรเงี้ยมันก็ยังมีอยู่นะ
กลัวจะโดนอีก เราก็เลยไปไปแจ้งไปแจ้งให้ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
ทั้งนี้นะครับบัวขาวเปิดเผยว่าภายในค่ายมวยบัญชาเมฆติดตั้งกล้องวงจรปิดเกือบ ยี่สิบ ตัว
ซึ่งตรวจสอบแล้วไม่พบความผิดปกติ แต่ในวันที่เห็นเจ้าไทเกอร์บาดเจ็บครับก็พบร่างแมวจรจัด
ซึ่งเป็นเพื่อนเล่นกับเจ้าไทเกอร์นี่แหละ นอนตายบริเวณริมรั้วบ้านฝั่งตรงข้ามในซอยโพแก้ว สาม แยก สิบเก้า
สภาพศพเนี่ยถูกของมีคมบั่นคอเกือบขาดนะครับทำให้บัวขาวมั่นใจว่าเจ้าไทเกอร์น่าจะถูกทำร้ายในบริเวณนี้
ซึ่งมุมนี้นะครับมีกล้องวงจรปิดสาธารณะที่กำลังเร่งขอตรวจสอบอยู่ครับ
คุ้มครองสัตว์นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยไปทำร้ายไม่ได้นะครับ
คือมันต้องมีเหตุผลนะครับมาตรายี่สิบเขาบอกไปแล้วว่า
ถ้าทำร้ายสัตว์แบบมีเหตุผลสามารถเอาผิดได้นะครับ

แต่ถ้าเกิดว่าอีกหนึ่งมาตราก็คือมาตรายี่สิบเอ็ดเนี่ย
ถ้าเกิดว่า สัตว์เข้ามาทำร้ายแล้วคุณสามารถ ปกป้องชีวิตตัวเองได้
อันนี้ก็ต้องดูเหตุผลมันสมควรหรือเปล่าด้วยนะ
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่าคุณจะไปเตะหมาด่าแมวเลย
ทำอะไรแบบที่มันไม่สมควรก็ไม่ถูกต้อง
ผมบอกได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าบัวขาวเจอเนี่ย
มีโอกาสนะครับที่ทรายที่อยู่ในกระสอบอาจจะเปลี่ยนเป็นคนคนนั้นก็ได้

ติดตามแล้วกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับเรื่องราวของ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับน้องแมวที่เป็นสัตว์โลกที่อยู่ร่วมกับเรามารวมถึงสุนัขด้วยนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งของบัวขาวนะครับ
นอกเหนือจากในการแข่งขันบนสังเวียนเวที
เป็นนักสู้ที่ดูเดือดแต่ว่าจิตใจในเอื้ออารีนะครับ
เพื่อนมนุษย์ของเราไม่ได้มีแค่ บรรดาญาติพี่น้องเราเพื่อนเราเท่านั้น
แต่นี่นะครับสัตว์โลกทั้งสุนัขกับแมวอยู่คู่กับเรามาอย่างยาวนานนะครับ